แต่ว่าสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อคุณผู้ชมช่วงนี้
ต้องบอกว่าเป็นช่วงของโค้งสุดท้ายแล้วกับการเตรียมความพร้อมในการลงประชามติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องของประชามติมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องแล้วก็ความคิดเห็นกันด้วยนะคะ

โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกเลยนะคะว่าถ้าหากว่าพบกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่แฝงตัวร่วมเวทีแสดงความคิดเห็นตามจังหวัดต่างๆเนี่ย
สามารถที่จะยุติเวทีนั้นได้ในทันทีค่ะ
ส่วนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็เร่งเดินสายชี้แจงคำถามพ่วงอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่เจ็ดให้มากที่สุดค่ะ
นายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่สองพร้อมคณะอาทินายกล้านรงค์จันทิกสมาชิกสนช.
เปิดโครงการการประชุมสัมมนารณรงค์ เจ็ด สิงหาประชามติ ให้กับครูจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ สามสิบเก้า จังหวัดอุตรดิตถ์กว่า สามร้อย คน
และรอดอจิตอาสาอีกจำนวน หนึ่งร้อย คน เพื่อขอให้ช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนไปออกเสียงประชามติให้มากที่สุด ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบร้อย
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลได้เปิดเวทีทั่วประเทศให้ประชาชนแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคม ปี สองพันห้า
เพราะนายกรัฐมนตรีอยากที่จะให้ประชาชนเกิดความตื่นตัว และมีโอกาสรับรู้เนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้อง
แต่ถ้าหากมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาเคลื่อนไหวระหว่างที่มีการจัดกิจกรรมก็ให้แต่ละพื้นที่ประเมินสถานการณ์และสั่งยุติการจัดเวทีในทันที
ทีมโฆษกของคสชก็ได้กล่าวถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
บอกว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยในคูหาด้านในเป็นหน้าที่ของกกตและกระทรวงมหาดไทย
ส่วนคณะรักษาความสงบเรียบร้อยจะรับผิดชอบนอกบริเวณโดยจะทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งทั้งหมดก็จะทำงานร่วมกันภายใต้การกำกับดูแลของจังหวัดและผู้บังคับการจังหวัด
รวมถึงผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่
แล้วก็ไม่ได้มีการสั่งการเพิ่มเติมใดๆ เพราะเชื่อว่าแต่ละจังหวัดจะสามารถดูแลความเรียบร้อยได้เป็นอย่างดีค่ะ